มาดูเรื่องของปัญหาภัยแรงกันบ้างนะคะ
ปัญหาภัยแล้งเนี่ยนอกจากจะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรแล้วนะคะ
ก็ยังส่งผลกระทบต่อโรงงานที่เขาผลิตปุ๋ยด้วย
บางรายถึงขั้นอาจจะต้องปิดกิจการก็มีนะคะ
แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูที่หนึ่งค่ะ
เป็นโรงงานผลิตเคมีอินซีนะคะโตสวนกระแส
ซึ่งพยายามที่จะทำงานตอบโจทย์ลูกค้านะคะ
เป็นเพราะอะไรติดตามได้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
เครื่องจักรกำลังผลิตปุ๋ยเคมีอินซีของบริษัทไอออนิก

วบคู่ไปกับการผลิตให้กับแบรนด์อื่น

ที่เราจะพามาขยายความสำเร็จกัน
การผลิตปุ๋ยเคมีอินซีของบริษัทไอออนิก
เกือบร้อยละเก้าสิบเป็นการผลิตให้กับแบรนด์อื่น
แต่ละปีโรงงานแห่งนี้มียอดการผลิตอยู่ที่ประมาณ
ตันถึง สองแสน ตันต่อปี

เรื่องแรกก็คือเรามีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆออกมาอย่างตลอดต่อเนื่อง
แล้วเรามีนักวิชาการต่างๆที่ที่มาทำการค้นคว้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง
เรื่องที่สองนะครับเรามีการออกแบบสูตรปุ๋ยออกมา
ให้เฉพาะสำหรับพื้นที่เฉพาะสำหรับพันธุ์พืช
เฉพาะสำหรับเกษตรกรในแต่ละคนนะครับ
แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยในกระบวนการการผลิตต่างๆของเราเนี่ย
เราจะทำให้ราคาเนี่ยคุ้มค่ามากที่สุด
แล้วก็มีการควบคุมคุณภาพให้ มีคุณภาพเหมือนกัน

ที่ผลิตขึ้นเองนี้จะขายที่ลูกละ สามร้อย บาท
เมื่อเทียบกับปุ๋ยเคมีอินซีทั่วไป
ถือว่าแบรนด์นี้มีราคาที่ถูกกว่า
เพราะว่าเจ้าของสามารถควบคุมต้นทุนได้นั่นเอง
กลยุทธ์ที่เราทำเนี่ยนะครับเรื่องเรื่องที่หนึ่งนะ
ก็คือเราก็ใช้กลยุทธ์เรื่องของราคาใน สอง ปีที่ผ่านมา
ก็พยายามเอาราคาให้จูงใจ กับคนอื่นๆแล้วก็แข่งขันได้
เรื่องที่สองก็แต่ถ้าใช้กลยุทธ์เรื่องราคาอย่างเดียว
มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้
ก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาด้วย
ที่พอมีกำไรนะครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมที่สามารถสร้างเงินได้
ก็จะเป็น สอง ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อเอา volume มา
อีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อที่จะเพิ่มการแข่งขันขึ้นมาครับ
ปีที่ผ่านมาปัจจัยการผลิตของภาคเกษตรหดตัวอย่างต่อเนื่อง

แต่บริษัทไอออนิกกลับขยายตัวได้ถึงร้อยละห้าสิบห้า
ก็เรียกว่าเป็นโอกาสในวิกฤตนะครับ
ในขณะที่ตลาดปุ๋ยเนี่ยลดลงเนื่องจากภัยแล้งในปีที่แล้ว
แล้วก็ราคาพืชผลที่ลดลงทำให้ตลาดปุ๋ยเนี่ยมีขนาดย่อตัวลง
ทำให้หลายๆโรงงานเนี่ยที่ผลิตปุ๋ยเนี่ยไม่คุ้มค่า
เขาก็เลยมาจ้างเราในการไปผลิตปุ๋ยปุ๋ยแบรนด์เขานะครับ
ทำให้ตอนนี้เนี่ย ประมาณ สี่ห้า โรงงานแล้วนะครับ
ที่มาจ้างเราผลิตทำวอลลุ่มของเราก็เลยใหญ่โตมากขึ้น
ล่าสุดบริษัทได้ขยายโรงงานเพิ่มแห่งใหม่
ขึ้นอีกหนึ่งแห่งที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
โดยเลือกที่จะใช้แหล่งเงินทุนจากธนาคารกรุงเทพ
ธนาคารกรุงเทพก็เป็นอีกหนึ่งธนาคารนะครับที่น่ารักมากนะครับ
ก็ดูว่าเหตุผลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

ดูว่าเราเนี่ยกำลังจะขยายตัว
แล้วก็มีการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุน
ให้ธุรกิจของเราเนี่ยก้าวไปข้างหน้านี่อย่างตลอดต่อเนื่องครับ
ปัจจุบันบริษัทไอออนิกผลิตและส่งออกปุ๋ยเคมี
เพื่อการส่งออกถึง ยี่สิบห้า ประเทศ
คิดเป็นสัดส่วนส่งออกร้อยละสามสิบห้าและขายในประเทศไทยร้อยละหกสิบห้า
แล้วแนวโน้มของธุรกิจนี้มีอนาคตสดใสแค่ไหน
และจะต้องเพิ่มเติมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจอย่างไร
ไปพบกับแนวทางขยายความสำเร็จธุรกิจปุ๋ยเคมี
กับอาจารย์ธีระกนกกาญจนรัฐมีคำแนะนำมาให้ค่ะ

ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ในแนวดิ่งเนี่ยคือกลุ่มลูกค้าที่เป็นเกษตรกรอยู่แล้ว
ที่มีการเข้าไปบริหารเขาอยู่แล้วเนี่ยเราจะมองมากกว่าเป็นเรื่องของแค่ปุ๋ย
อาจจะเป็นว่าเราสามารถช่วยเขาจะทำยังไง เพื่อให้เกษตรกรเหล่านี้เนี่ยมีผลผลิตมากขึ้นได้
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยด้วยความที่ธุรกิจของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีพื้นฐานที่แน่นอยู่แล้ว
การแข่งในแนวราบก็เป็นไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าฐานลูกค้าที่เข้มแข็งของเขาเนี่ยจะเป็นกระบอกเสียงที่ดี
แต่อย่างไรก็ตามการขยายไปแนวราบไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
จะดูแลลูกค้าต่างประเทศยังไงให้ดีเหมือนลูกค้าในประเทศไทย
เคมีอินซียังคงเป็นปัจจัยสำคัญหากมีการพัฒนาต่อยอด
เชื่อว่าจะส่งผลดีทั้งผู้ประกอบการและเกษตรกรชาวไทย
สามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน